วีนั้นจะยังดำเนินการถ่ายสดเหมือนเช่นเคย

นัดที่เหลือทั้งหมดครบถ้วนทุกแมทแน่นอนนะครับ
ล่าสุดเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้
แต่ว่าส่วนสำคัญก็คือมีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมในการถ่ายทอดสด
เพื่อให้กระจายในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์นะครับ
สำคัญก็อยากให้ทุกจังหวัดนั้นได้มีโอกาสในการที่จะ
ออกทีวีด้วยเพื่อสร้างมูลค่าให้กับสโมสร
แล้วก็มีโอกาสให้แฟนบอลได้ไปสัมผัสบรรยากาศ
ร่วมกันสร้างบรรยากาศให้ฟุตซอลนั้นบูมให้ได้นะครับ
การแข่งขันมีการเปลี่ยนเกมการแข่งขันแรกของซีซั่นนะครับ
วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับจากเดิมการท่าเรือฟุตซอลคลับจะพบกับสุราษฎร์ธานีจะเปลี่ยนเป็นการท่าเรือฟุตซอลคลับเจอกับมภาคขอนแก่นนะครับเวลา สามทุ่มครึ่งโดยจะมีการแถลงข่าวนะครับวันที่ สาม พฤษภาคมถึงโปรแกรมการถ่ายทอดสดแล้วก็ทั้งหมดของฤดูกาลนี้โดยไทยรัฐทีวีนะครับบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญ

ปีนี้จะสนุกเข้มข้นกว่าทุกปี
เพราะว่าจะมีการถ่ายละสดผ่านฟรีทีวีครับ เรา

ก็คือการที่ได้ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี

นี้จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของฟุตซอลไทยนะครับแล้วก็รวมทั้งเป็นปีที่สิบของฟุตซอลไทยด้วย
ก็ฝ่ายจัดทั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับ
ก็ได้วางแผนแล้วก็ได้ สร้างมิติใหม่ๆตรงนี้ให้กับแฟนฟุตซอลทั่วประเทศ
นอกจากนี้นะครับฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยได้ออกกฎเหล็กเลยนะครับว่าจะลงโทษนักฟุตซอลครับที่ไปเตะในเกมเดินสายไปแข่งขันในรายการอื่นนะครับ
ซึ่งก็ขอให้สโมสรเนี่ยช่วยดูแลในเรื่องนี้ด้วยและถ้าหากรู้เห็นเป็นใจกันสโมสรเนี่ยเขาบอกว่าจะโดนลงโทษด้วยนะครับ
คือเรื่องนี้ก็มีหลายปัจจัยนะครับที่ต้องพูดคุยกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ลีกเนี่ยแข่งระยะเวลามันสั้น
ครับ บางทีแข่งน้อยเกินไปเนี่ยนักเตะก็เซ็นสัญญาบางคนเซ็นเป็นเดือน อืม
ดังนั้นมันก็ต้องหารายได้หา รายจ่ายในการใช้นะก็เห็นใจตรงนี้เดี๋ยวยังไงปีนี้หวังว่าถ้าเกิดเตะยาวขึ้นแปดเดือนเนี่ย ครับ
เตะก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินทองมากขึ้น